เมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังกันไปว่าทั้งคู่เนี่ย

รอรอรูปคู่เมื่อไหร่จะมีมาก็ยังไม่เห็นนะคะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเขาพากันไปเที่ยวโน่นเลยเชียงราย
เขาไม่ได้ไปกันสองคนเขาไปกับครอบครัวของคุณอเล็กด้วยนะจ๊ะ
และล่าสุดสดร้อนเมื่อเช้านี้เลยคุณผู้ชม
มีภาพจากแฟนคลับคนรักพี่อเล็กกับน้องโบ

เป็นภาพขณะที่ทั้งคู่เนี่ยเดินควงแขนตะมุตะมิน่ารักไปทำบุญที่วัดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเดินควงแขนกันด้วย

ซึ่งคลิปนี้นะคะถูกแชร์ออกไปเยอะแยะแล้ว
แถมยังแท็กไปหาพี่อเล็กกับน้องโบด้วย
และความน่ารักของแฟนคลับก็เอาไปใส่เพลงรักให้ซะเลย

ต้องบอกว่าแหมยิ้มหน้าบานไปตามกันเลยนะสำหรับแฟนคลับนะ
พูดก็พูดเถอะนะคะเหมือนแฟนคลับเขารู้เลยอะ
ว่าพวกเราบ่นหารูปคู่เขาก็เลยจัดมาให้พวกเราเลยนะคะ

เมื่อวานเนี่ยเป็นรูปคู่ของน้องโบกับคุณแม่ของอเล็ก
วันนี้ก็มีรูปคู่ที่ถ่ายโดยแฟนคลับเป็นภาพเคลื่อนไหว

ควงมาด้วยนะจ๊ะทำเป็นเล่น
ไม่หรอกเขาคงแบบว่าจะแบบควงพี่อเล็กแบบร้อนจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสวยจังเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
บรรยากาศดีช่วงนี้ภาคเหนืออากาศดีด้วยนะคะ
ก็ให้น้องโบแล้วก็พี่อเล็กเนี่ยมีความสุข

ทำบุญก็ขอให้มีความสุขไงคุณผู้ชมนะ